กางเกงหลวมอยากจะหาอะไรมาผูกนะครับ

มาผูกกางเกงแต่จังหวะนั้นไปเอาไฟแชคลนฮะ
ไฟแช็คลนเสร็จปั๊บไอ้ผ้าที่ขาดอยากจะมาผูกเกงได้มา
แต่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูนะ
นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ ได้แล้ว เขาได้เศษผ้าจากไม้ม็อบไปผูก เกงแล้วไม่หลวม แล้วแต่ไฟไหม้ฮะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ เออ ค่ะ
คือคิดว่านิดเดียวแต่พอรับตาไปนี่เป็นแบบนั้นเลยเนอ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแถวปู่เจ้าสมิงพรายสำโรงใต้พระประแดงสมุทรปราการครับ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามานี่เป็นหลังห้องน้ำหญิงนะนะครับเป็นจุดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดของแม่บ้าน
ผู้ชายคนนี้เอาไฟแช็คลนเศษผ้าจากไม้ม็อบอะนะครับจะเอามาผูกกางเกง
ผู้ชายคนนี้เดินออกไปเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับนับหนึ่งถึงยี่สิบไฟลุกครับคุณผู้ชม
ไหม้อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับกระเบื้องนะครับผนังก็เสียหาย
พลเมืองดีนะครับเดินเข้าไปเอาขวดน้ำนะครับมาช่วยกันดับไฟนะครับเหตุเกิดตีหนึ่งครึ่งเมื่อวานนี้
ไปสอบถามในซอในซอนี่เป็นชาวเมียนมานะเป็นเป็นเด็กปั๊มเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้นะ
เขาเติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่แล้วมีคนเดินมาบอกว่านู่นไฟไหม้หลังห้องน้ำหญิงเขาก็รีบไปดู
ตอนที่ไปดูเนี่ยไฟมันเริ่มมอดแล้วเนี่ยฮะเขาเอาน้ำนะครับกรองใส่ขวดมากรอกใส่ขวดมาแล้วไปลาดลาดลาดนี่แหละครับ
ส่วนพนักงานอีกคนเล่าบอกว่านะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยได้แจ้งผู้จัดการพอไปดูกล้องวงจรปิดอ๋อคนนี้นี่เองผู้ชายรูปร่างผอมสูงผิวดำแดง
แต่ดูคล้ายคนสติไม่สมประกอบนะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อนเธอว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจเพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายเล่ร่อนสติไม่สมประกอบจริงนั่นแหละ
อยู่แถวซอยวัดมหาวงนะครับเดี๋ยวจะติดตามตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีครับ
จุดลับตานะคะก็โชคดีค่ะที่มีคนเห็นแล้วก็ดับเอาไว้ได้ทันนะคะ